โอ้สภาพ นี่ ค่ะ คุณ ชิสา แน่ใจนะนี่คือถนน
อันนี้ต้องขออนุญาตพูดอย่างนี้นะ นะเละตุ้มเป๊ะจริงๆค่ะ
นะครับชาวบ้านกว่าสี่สิบหลังคาเรือนรวมถึงหมู่บ้าน
ใกล้เคียงเนี่ยเขาใช้ถนนเส้นนี้มานานละเขาบอกว่า
ปีแล้วที่เป็นแบบนี้ค่ะซึ่งสภาพของถนนมันก็เป็นดินโคลนแบบนี้นะคะ
เป็นระยะทางยาวกว่าสองกิโลเมตร
คือเส้นนี้ทั้งหมดมันเป็นสามกิโลเมตร
แต่ที่มันเละตุ้มเป๊ะแบบนี้คือสองกิโล โอ้โหก็มากกว่าครึ่งทางไปแล้ว
สิแล้วชาวบ้านบอกไม่ใช่แค่หน้าฝนที่เดือดร้อนนะ ยังไงครับ
หน้าแล้งก็มีปัญหาฝุ่นคลุ้งไง อ๋อใช่มันก็จะเป็นทางลูกรัง
จริงค่ะเอาชาวบ้านเดือดร้อนแค่ไหน
เหมือนแข่งมอเตอร์ไซค์วิบาก เออมอเตอร์ไซค์มอเตอร์คลอสอะ
แล้วคุณคิดดูถ้าเป็นเด็กไปโรงเรียน เขาจะเดือดร้อนแค่ไหน นั่นดิ
งั้นไปฟังเสียงของชาวบ้านดีกว่าค่ะ สัญจรก็ยาก ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนก็ยาก
อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในเขตนี้ครับ เข้ามารับผิดชอบหน่อยครับ
เพราะว่าชาวบ้านสัญจรยากมากเลยครับ แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วค่ะ
ครับ ทีมงานตีฆ้องร้องทุกข์ไปสอบถามองค์การบริหารส่วนตำบลสลักใดเจ้าของพื้นที่ อ่า
ไปสอบถามพูดคุยนายสมุนแก้วเหลี่ยม นายก องค์การ บริหาร ส่วนตำบลสลักใดนี่ แหละ สำการ บริหารตำบลสลักไดมี
ท่านนายกบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียน จากชาวบ้านมาแล้วสองครั้ง ซึ่งก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ มี โอกาส ได้ ชี้แจง ครับ
การแก้ไขจะแก้อย่างไรฟังเสียงนายกเลยค่ะ
ก็ได้กู้สัญญาจะเริ่มทำประมาณอาทิตย์หน้าเอาหินคลุกไปลงแล้วก็มีการขูดบดให้มันแน่นขึ้น
ส่วนงบประมาณระยะยาวมันอยู่ในแผนอยู่แล้วครับ
น่าจะทำต่องบประมาณปีต่อ

ใช่ ค่ะ เพราะ ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปจัดการระยะสั้น

แล้วเดี๋ยวระยะยาวเขาจะทำการคู่สัญญา

ใช่ค่ะตอนนี้ก็ได้ฟังเสียงยืนยันจากท่านนายกอบตแล้วเนี่ยนะคะ
ยังไงก็ตามตีของร้องทุกข์ก็จะขอติดตามความคืบหน้านั้น

พ่อแม่พี่น้องชาวสลักใดก็จะได้สบายใจแล้วนะคะ